มาด้วยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่เหตุผลกลใดถึงฝ่าไม้กั้นชาวบ้านสะท้อนมาแบบนี้บอกว่าไม้กั้นน่ะมันเชื่อใจไม่ได้
ดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือกั้นปกติแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้งองูแปดหนึ่งหกสองสะแก้ว

ในพื้นที่บ้านเหล่าหมู่สองตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว

ไม้กั้นกำลังค่อยลงมาค่อยลงมาแต่คันอื่นก็ไป

กระทั่งมาถึงรถกระบะคันนี้นะฮะ

แต่รถกระบะคันนี้ก็ยังฝ่าไป
เพราะชาวบ้านเขาสะท้อนมาเหมือนกันนะครับ
รถไฟสายกรุงเทพคลองลึกวิ่งมาจากกรุงเทพ
่งหน้าไปอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ก็ชนกลางคันกลางรถกระบะเลย

นี่จังหวะนี้คือกระบะเขาออกขวาเหมือนกับจะฝ่าไปนั่นแหละ
แบบชัดเลยอะแล้วคุณไม่เห็นว่ารถไฟมา
ฝ่าฝั่งนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องฝ่าฝั่งนู้นอีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ทำให้นายสมคนขับเสียชีวิตคาที่
ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยนะฮะก็คือคุณตาประหยัดเผาชิดอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะสนใจจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
พูดคุยกับชาวบ้านและเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า

จริงได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังเตือนมาแต่ไกลนะฮะ
แต่กระบะเนี่ยฝ่าเข้าไปแบบนั้นนะครับ
แล้วพยายามที่จะพุ่งไปข้างหน้าต่อแต่ปรากฏไม่ทันการแล้ว
ถูกชนอย่างจังนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว
ก็ชาวบ้านบอกรู้สึกโอ้โหสะเทือนใจมากนะครับ

ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่ามีคลิปหลักฐานภาพวงจรปิดชัดเจนนะครับ
ก็นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ส่วนอาการของคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ก็ยังหนักนะฮะอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีรายงานออกมาแบบนี้
ว่าไม้กั้นทางรถไฟจุดนี้นะฮะ
มักจะตกลงมาเองบ่อยครั้ง

อันนี้คุณอันนี้เป็นเหตุการณ์เก่านะฮะ
นี่แล้วคือรถเขาก็จอดรอเหรอ ครับ
มันค้างอยู่แบบนั้นอยู่นาน
จะตกหรือไม่ตกจะกั้นหรือไม่กั้น
อันนี้อันตรายนะคุณเพราะว่ารถไฟก็มาถูกไหม แล้วไม้กั้นน่ะมันก็ไม่ได้ลงมาปิดมันก็ค้างอยู่แบบนั้นนะคะ ครับถ้าจำจุดเกิดเหตุนี้ได้นะเราเคยสัมภาษณ์ชาวบ้านไปแล้วชาวบ้านบอกบางครั้งไม้กั้น
ตกลงมาตลอดทั้งวันทั้งคืน

ชาวบ้านก็ต้องยึกยักยึกยักขับฝ่าไม้กั้นไป

เพราะบางทีรอรอตั้งนานไม่เห็นมีรถไฟมาสักคันหนึ่ง
ก็นี่ไงที่คือที่คุณบอกว่าไม้กั้นมันเชื่อใจไม่ได้

ไม้กั้นกั้นลงมาไม่รู้จะมีรถไฟมาหรือเปล่า

เกิดขึ้นวันที่สี่มกราคมนะที่เป็นอุบัติเหตุนะฮะ
พอวันที่ห้ามกราคมนะคุณ
อยู่ไม้กั้นตกลงมาค้าง
ค้างตั้งแต่เช้าไปถึงเที่ยง โอ้โห

ก็ต้องสะท้อนนะไปถึงทางการรถไฟด้วย

มันเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว

ใช่ค่ะไม่อยากให้มีอุบัติเหตุเกิดแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ